ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้ครับนะฮะเรื่องของงานประเพณีไหล
สกลนครนะฮะก็มีไฮไลท์สำคัญคือเรื่องของการขึ้นเวที
อยู่แล้วบอกโอ๊ยสุดยอด ม่วนหลายหลายครับ
แม่ขนาดในยูทูปนี่ยอดวิวก็เยอะแล้วนะ
ขึ้นเวทีคนจะเยอะขนาดไหนคึกคักยังไงไปดูคลิปเลยครับ

เต่างอยเนี่ยเจ็ดล้านเจ็ดแสนยอดวิวเนี่ยนะคะปล่อยมาสี่วันแต่ว่าดูที่บนเวทีสิลุงพลเขาไม่ดูไม่ได้ตื่นเลยนะไม่ได้ตื่นเวทีเลยอะ เออ ชิวๆ ร้องก็ได้เต้นก็ดี
ว่าอย่างนั้นนะฮะก็โชว์รวดลาย
กไม้โบกมือใส่สะโพกโยกเอวไปตามจังหวะเพลงแหละครับ
แดนเซอร์ก็เต้นไปลุงพลก็เต้นไปร้องไป
มีแฟนคลับมาขอจับมงจับมือให้ติ๊บกันรับกันไป

เมื่อวานนี้บรรยากาศมันก็เป็นครั้งแรกของลุงพลด้วย
เขาก็ไม่ไม่มีอาการตื่นเวทีนะอย่างที่เราทราบดีว่าเขาก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนสมัยหนุ่มๆนะ ฮะก็เป็นการหวนคืนเวทีกันว่ากันไป นะก็เอา ค่ะเออ ใช่
ใจแฟนเพลงกันไปตามๆกันละครับนะนี่ก็ส่ง I love you ชูนิ้วให้กับแฟนคลับเยอะแยะมากมาย
ระหว่างที่ร้องรำทำเพลงอยู่ก็ปล่อยมุกด้วย

แซวแฟนคลับต่างนานานะฮะ
ก็มีบรรดาแม่ยกเนี่ยไปรอหน้าเวทีเอามาลัยไปคล้องให้เต็มคอไปหมดเลย

นะส่วนศรีภรรยาป้าแตนยืนเชียร์ยืนยิ้มกว้างอยู่ข้างเวทีนะฮะ
สักพักก็ยืนไปตบมือข้างบนเลย
แต่เอ๊ะมีบางช่วงบางตอนใช่ไหมที่พี่จินเชิญให้มามา

แต่ป้าก็ร้องไม่เป็นเต้นไม่เป็นก็ขอปรบมืออย่างเดียวแล้วกัน
เฝ้ามองคุณลุงพลด้วยความภาคภูมิใจ เออดังเฉยเลยว่าอย่างนั้น ค่ะ

นักข่าวไปถามเราส่งคุณแจ๊กกะลีนไปด้วย

แต่ก็ประมาทนิดนึงเพราะว่าต้องเต้นด้วย

แล้วก็คนไปรอถ่ายรูปเยอะขอถ่ายเซลฟี่กันเยอะ
ไปดูบรรยากาศช่วงหลังจากลงจากเวทีครับ
ถ้าเกิดมีการเต้นด้วยก็จะรู้สึกประมาทนิดนึงแต่
แต่ถ้าเป็นการร้องก็จะเป๊ะอยู่
ก็ดีใจครับที่ทาง พ่อแม่พี่น้อง
ที่ให้มากำลังใจลุงพลกับป้าแตนที่พญาเต่างอยแห่งนี้นะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จครับครับ
แต่เอาจริงนะเมื่อวานลุงพลเหมือนดารามาก
ตอนที่ขึ้นรถตู้แฟนแฟนไปรอ
แล้วก็แบบว่าขอถ่ายรูปเซลฟี่กับลุงพล
ลุงพลขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยแบบนี้
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนรู้จักเขาทั้งประเทศ

ใช่ค่ะนี่แล้วดูสิลุงพลป้าแตนน่ะ
คนติดตามเพียบแต่ละคลิปนี่คนดูเพียบเหมือนกัน

นี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่า
ตอนนี้คุณอุ๊บวิริยะนะก็จะไปปั้นไปหางานให้กับลุงพลด้วยครับ
นะฮะแล้วก็ได้มีการเดินทางไปที่บ้านกกอกด้วย
เพราะว่าจะนัดสอนลุงพลกับป้าแตนทำอะไรรู้ไหม

นะเดี๋ยวเขาจะมีงานโชว์ตัวอีกนะคุณผู้ชมคิวเขาแน่นนะ

ก็เลยต้องมีการสอนเดินแบบนี้เอาคุณครูมาสอนเดินนะ
ใช ว่าปลาย่ เท้าจะต้องยังไงต้องโพสต์ท่ายังไง
ส่วนพี่อุ๊บสอนป้าแตนเองเลย
ปลายเท้าเดินต้องแบบนี้จิกแบบนี้

จริงแล้วก่อนขึ้นเวทีเขามีการรำวงสวงนะ
คุณอุ๊บกับป้าแตนเองก็ไปรำบวงสวงกับลุงพลกับทางด้านของคุณจินตราด้วย
ทีนี้คุณอุ๊บเองก็ไปหาลุงพลบ่อย

ถามตรงคุณอุ๊บนี่มาขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวลุงพลเลยหรือเปล่า
แต่คุณอุ๊บยืนยันว่าไม่ไม่ได้มาขอเป็นผู้จัดการส่วนตัว
เพราะว่าลุงพลเขามีผู้จัดการอยู่แล้ว
ไปฟังช่วงนี้นะครับ วันนี้มาเป็นผู้จัดการเหรอคะ
ผู้ติดตามคอยดูแลเป็นกาด เดี๋ยว มาคุยกันมาก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องไปเป็นที่ปรึกษากันก็ดูแลซึ่ง ช่วยผู้จัดการ
กันแล้วกันก็มีความสุขฮะเดี๋ยววันที่วัน

แตนเดินด้วย เดินคู่กันด้วย เดินคู่กันเลยฮะ มีผู้จัดการไหมคะ ก็ตอนนี้ก็

ให้น้องไอซ์ ครับผมครับ ติดต่อผ่านน้องไอซ์ ที่เลือกน้องไอซ์เพราะว่าเราสนิทกัน ก็
คือเนื่องด้วยลุงก็ไม่มีประสบการณ์
ก็อาศัยที่ไอซ์เขามีประสบการณ์
เก่งมากชาวไทยว่าไงมาตรงนี้
สอนเดินแบบแล้วเป็นไงพอมีแวว อ๋อ
สอนแป๊บเดียวคือแบบได้แบบ

ครับก็ยินดีครับยินดีทุกคนครับที่เข้ามาร่วมงานก็ยินดีครับ
นี่เห็นไหมมีคุณครูสอนเดินแบบมาสอนเดินที่บ้านเลยนะ

แต่ตอนป้าแตนตอนที่พี่อุ๊บสอนป้าแตน
ว่าพอไปแบบนี้แล้วจะต้องโพสต์ปลายเท้าต้องแบบนี้
มีบางช็อตป้าแตนก็เขินแล้วบอกว่ามันยากจังอะ
ก็ต้องเขินสิจากชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งนะต้องไปเดินบงเดินแบบอะไรเห็นว่า
ขอถามคุณจินตลาหน่อยละกันเป็นยังไงบ้างได้ร่วมงานกับทางด้านของลุงพลแฟนคลับก็เยอะมากคุณแจ๊กกะลินก็ไปถามคุณจิน
ที่ลุงพลกับป้าแตนขึ้นไปเต้นบนเวทีด้วย ส่วนกระแสเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นใหม่ที่ลุงพลไป featuring ด้วยยอดวิวดีมากเลยนะแล้วก็ให้ค่าตอบแทน
คุณลุงพลไปแล้วตามยอดวิวก็คือให้ไปแสนนึง
เพราะเห็นว่าเหมาะสมกับการเป็นคนดีของลุงพลนะฮะ
ว่าอย่างนั้นส่วนจะมีผลงานเพลงอีกด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเรื่องของอนาคตยังไงต้องขอบคุณแฟนไทยรัฐทีวี
ที่ชื่นชอบผลงานด้วยอันนี้คุณจินเขาฝากมานะครับนะฮะ
คุณผู้ชมครับแน่นอนเราลืมไม่ได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ความดังของลุงพลหรือว่ากิจกรรมต่างมากมายที่มันเกิดขึ้น
ที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากต้นต่อคือเรื่องของข่าวนะ
ข่าวน้องชมพู่คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟที่บ้านกกอกเนี่ย
เมื่อวานนี้ระหว่างที่ทางด้านของลุงพลก็ออกงานไปไปร้องเพลงที่สกลนคร
ทีมข่าวเรายังตามตำรวจเพราะว่าตำรวจมีการเรียกประชุมลับ
นะไปประชุมกันกับทีมสืบสวนคดีนี้ทั้งหมดเพื่อติดตามความคืบหน้า
แนวทางการสืบสวนผลการชนสูตรศพนะฮะและความเห็นที่ลงตรงกันว่า
ชมพู่เองไม่น่าจะเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเองได้นะฮะ
ขณะที่พ่อแม่ของชมพู่เองก็ยอมรับว่าเครียด
เพราะว่าตราบใดที่ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
ก็เชื่อเสมอว่าน้องชมพู่ไม่ได้ขึ้นไปเองแน่นอน
ถ้าตำรวจแถลงปิดคดีแบบนี้คงเสียใจมากถ้าไม่มีคนร้าย
ถึงเวลานั้นคงจะร้องไห้แน่นอนและไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร
เพราะว่าต้องอยู่อย่างหวาดระแวงคนร้ายก็จับไม่ได้เป็นห่วงน้องสดิ้งด้วยนะครับ
สังคมก็จับจ้องถ้าตำรวจมีบทสรุปจริงอย่างนั้นเนี่ย
คงต้องปรึกษาผู้รู้ด้านกฎหมายว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย
ฝากฝั่งของคดีเราก็ยังคงตามกันต่อว่าจะจบยังไงนะครับ ค่ะ